ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิก ความรัก หากแอบชอบใคร ขอให้ทำใจสงบนิ่งไว้ก่อน
เพราะคนที่กำลังสนใจอยู่ในขณะนี้กำลังมีปัญหาว้าวุ่นใจ
คนมีคู่ครองสามารถช่วยภาระงานได้ดี
แต่ขอให้ระวังความเจ้าอารมณ์และความใจร้อนของคู่ครองให้ดี
สุขภาพ ระวังเกี่ยวกับอวัยวะเพศ เช่น กระทบกระเทือนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนโรคร้ายให้ระวังกามโรค ฝีในร่มผ้า ริดสีดวงทวาร ทวารหนักอักเสบ

การเงินปัญหาหนักใจในเรื่องการเงินจะเริ่มคลี่คลายไป
เงินขึ้นอยู่กับงานถ้าดูแลงานให้เป็นไปได้ด้วยดี
เงินก็จะไม่มีปัญหาถ้าจังหวะการงานไม่เอื้อเงินก็จะติดขัดไปด้วย
การงานมีความโดดเด่นขึ้นมาก มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
จะพูดจาขอความช่วยเหลือจากใครๆก็มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์